เสร็จปุ๊บก็มีรูปเนี่ยโผล่ออกมา

มีรูปหลุดออกมาเนี่ยก็คือเนี่ยคุณสังเกตดิรูปเห็นไหม

ใครอะ ไม่ใช่ ณเดชน์จับมือยายา

ทีนี้คนก็เหมือนกับอุ๊ยเขาจับมือกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นเสร็จ
แม่แก้วก็มีการเอาไอจีมาลงอีกทีหนึ่ง

นี่เห็นไหมแน่ข้างล่างเห็นไหมล่ะ

เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าข้างบนเป็นแบบนี้

อ๋ อ อ๋อ โอ๊ยฟิน

คุณกล้าพูดจ้างหมื่นนึงโถมดดำ
เด็กมาบอกสามร้อยบาท
แต่ทำไมข่าวมันทุกที่มันยาวกว่านี้เหตุมันเกิดที่ไหนอะไรยังไง

นำเสนอที่ดีมันยังไม่จบ มันเกิดที่ร้าน ที่ร้านอะไรเกิดที่ร้านอะไร ที่ร้านอะไร อะมันเกิดที่ร้านอะไร เอ็น วาย แล้วมันก็มีอะไรนะ เอ็ม เค คือใคร ไม่รู้คุณไปเลี้ยงที่ร้านไหนไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เอ็น เอ็น วาย แล้วมันมี เอ็ม เค หมากปริญกับคิมเบอร์รี่ เรื่องอะไรเรื่องอะไร

เยอะได้ไหมก็คือเยอะทำไมทำไมล่ะไม่

เล่นกันที่เกาหลีเขาบินไปสลังเฮโย
น่ารักไหมล่ะนี่เป็นวันเกิดของคุณหมากเขานะฮะเขาก็เลย

นะฮะ ก็เนี่ย แล้วฝ่ายหญิงเขาอวยพรให้ว่าอะไร

ไม่ฝ่ายหญิงเขาเขียนอวยพรว่าอะไร ขอภาพต่อไปภาพถัดไปเดี๋ยว
จะให้ดู ไม่ฝ่ายหญิงเขาเขียนอวยพรว่าอะไร นี่ไง ให้ดู เออ มันฉลาดมันฉลาด เหรอสรุปเขาจะ

ฟินกันอยู่แล้ว คือแค่เขาเห็นรูปเนี่ยเราไม่ต้องเล่าข่าวก็ฟินกันอยู่แล้ว